คุณผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาเอาสุนัขที่เป็นพ่อพันธุ์มาผสมพันธุ์ที่สาราริมน้ำ
แล้วไปเจอลุงเร่ร่อนลุงเร่ร่อนคนนี้เขาอาศัยนอนอยู่ที่ศาลาริมน้ำในสวนสาธารณะเนี้ยนะครับ
อยู่มานานแล้วปรากฏว่าลุงเอามีดแทงปากคาอกเลยนะฮะ
เพราะไม่พอใจบอกว่าไปถามลุงเล่ร่อนบอกว่าเคยมีอะไรกับสุนัขหรือเปล่า
ลุงอ้างแบบนั้นนะลุง อ้างแบบนั้นบอกบอกก็เลยโกรธเลยเอามีดแทงเลยครับ ค่ะ
นี่แหละฮะเอาไปดูตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์กันหน่อยครับ
โหทำไมกินกินเหล้า ไม่มีครับ ลุงเขาบอกลุงอะถือถืออะไรไปทำร้ายใครหรือเปล่า
ไม่เคยขับ ฮะ ไม่
ไม่มีได้ไงมีคนแจ้งมาลุงไปทำร้ายร่างกายเขาหรือเปล่า
ตาไม่เคยเลย
ได้ยินคำนึงไหมฮะเจ้าหน้าที่บอกเล่าหึงเลย
นี่แหละครับเจ้าตัวปฏิเสธทุกอย่างบอกว่าไม่ได้ทำร้ายใครและไม่ได้

นี้ชื่อนายแซงชะภูรำอายุหกสิบสามปีเป็นคนเร่ร่อนนะครับ
อาศัยนอนที่สาราริมน้ำในสวนสาธารณะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจสพนางรองเนี่ยไปจับกลุ่มที่ศาลานะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่านายแซงเนี่ยใช้มีดแทงนายชัยมงคลสืบบุญอายุ สามสิบแปด ปี
ขณะนำสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับ ไปผสมพันธุ์ในศาลาจนมีดเนี่ยปักคาอกได้รับบาดเจ็บสาหัส
นางทัศนีกล่องกามินอายุสี่สิบสามปีชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าบอกว่า
ลุงคนนี้นะอาศัยนอนอยู่ในศาลาดังกล่าวมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วโอ้โหอยู่มานาน
ว่าบ้านเลยนะฮะมีอาการมึนเมานะฮะเป็นประจำแต่ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
พูดในลักษณะ ล้อเลียนบอกว่า
ลุงเคยมีอะไรกับสุนัขหรือเปล่าล่ะนี่แหละฮะ เขาเขาแทงแล้วเขาไปเล่าให้ฟังเหรอ จ้ะ เขาเดินมาจากด้านข้างแล้วเขา แล้วเขาเคย
แบบนี้ที่ไหนไหม แล้วทำไมเขาถึงเกาะวันนี้เขาถึงก่อเหตุอะ ไม่เคยค่ะเห็นแต่เขามานอน ก็ยังไม่ทราบมันบอกว่าคนนั้นน่ะว่าจับหมามากันเออ แกก็เลยโมโหตาน่ะไม่เคยหมาหรอกแต่ควายน่ะป้าเอ้ตาน่ะเคย เขาเลย แกว่างั้น
ขณะที่นายสุระสายกระสุนอายุห้าสิบสี่ปีเล่าบอกว่านายชัยมงคลผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
เดินทางมาจากจังหวัดอุบลรัชธานีเพื่อนำสุนัขพ่อพันธุ์มาผสมพันธุ์กับสุนัขของเขา
ซึ่งขณะให้สุนัขผสมพันธุ์อยู่เนี่ยลุงคนก่อเหตุก็มานั่งดูด้วย
ในสภาพที่มึนเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ลุงคนดังกล่าวก็ใช้มีดเข้ามาแทงนายชัยมงคลแบบไม่ทันตั้งตัว
จากนั้นนะครับยังเดินไปทุบกระจกรถที่จอดอยู่อีกด้วย
แล้วก็เดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือว่ามีเรื่องอะไรกับลุงคนนี้มาก่อนนะครับ
หลังจากตำรวจเข้าจับกลุ่มก็นำตัวในแซงเนี่ยนะครับ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีครับ